มาดูเรื่องราวของความสามัคคีพลังนี้มันยิ่งใหญ่มากเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าน้ำใจของชาวเกาะลิบงเนี่ยคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะรถแบ็คโฮลเนี่ยเขาไปติดโครนติดลมอยู่นานถึงสี่วันด้วยกัน
เอารถฉุดดึงขึ้นมาก็ไม่ขึ้น
แต่ว่าน้ำใจพลังสามัคคีช่วยกันดึงช่วยกันงัด
ในที่สุดขึ้นมาได้ค่ะนี่

ใหญ่มากจริงนี่เป็นภาพแห่งความประทับใจเลยนะคุณผู้ชม
แสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีของพี่น้องชาวมุสลิม
บนเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ
ที่มาร่วมแรงร่วมใจกันลากรถแบ็คโฮขึ้นมาจากทะเลได้สำเร็จค่ะ
โดยนายแทนชัยฤทธิ์ได้นำภาพมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ก่อนที่จะมีผู้คนไม่น้อยเลยนำไปเผยแพร่กันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลนะ

ด้านนายนิสิตชัยฤทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านบาตูปูเต๊ะนะคะ
ตำบลเกาะลิบงซึ่งเป็นอิหม่ามมัศยิตเกาะลิบง
เขาบอกว่ารู้สึกตื้นตันใจกับเหตุการณ์นี้มากเลย
พร้อมกับเล่าด้วยว่าเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ได้มีการว่าจ้างรถแบ็คโฮลงไปขุดดินเพื่อจะตอกเสาเข็มสร้างพนังกันคลื่น
บริเวณมัศยิตเกาะลิบงหรือว่ามัศยิตบาตูปูเต๊ะเนี่ยนะ
ปรากฏว่าบริเวณนั้นเป็นร่องเรือน้ำลึกซึ่งมีสภาพเป็นโครนค่ะ
มันก็เลยทำให้รถแบ็คโฮลจมลงไปอยู่ในทะเล
แล้วก็ถูกโครนดูดจนไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้อีกเลย
จนต้องนำรถแบ็คโฮอีกคันนึงเนี่ยมาช่วยกันฉุดลากแต่ก็ไม่
สำเร็จก็คือยังขึ้นมาไม่ได้ สุดท้ายต้องมีการประกาศแจ้งระดมคนในหมู่บ้านให้มาช่วยกันลากนะคะซึ่งก็ระดมมาจากทั้งสามหมู่บ้านเลยรวมกว่าประมาณสองร้อยคนครับ
มาช่วยกันลากรถแบ็คโฮลให้ขึ้นมาจากโครนได้สำเร็จ
ในที่สุดก็ลากขึ้นมาได้นะคะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยจมโครนติดมานานถึงสี่วันเลยทีเดียวนะ
นี่แหละค่ะเป็นพลังแห่งความสามัคคีความรักกันของคนในสามหมู่บ้านนะ
ต้องบอกเลยว่ามันยิ่งใหญ่มากกระทั่งรถมาช่วยกันดึงรถยังไม่ขึ้นเลย
แต่ว่าพลังของคนเนี่ยมันสามารถช่วยแล้วก็เยียวยาได้ทุกสิ่งจริงนะ